คุณผู้ชมฮะอีกหนึ่งข่าวใหญ่นะครับ
เมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นราธิวาสนะครับ
ก็ไปพบรถคันสีฟ้าคันนี้

ก็จะไปกู้รถขึ้นมาแต่ปรากฏมันมีกลิ่นเหม็นออกมาจากรถ

เปิดฝากระโปรงท้ายพบศพสามศพอืดแล้วด้วยนะ

กันอยู่ยัดกันอยู่ในกระโปรงท้ายแบบนี้
เนี่ยแล้วคือสภาพศพคือถอดเสื้อศพโดนยิงใช่ไหมคะ

คุณผู้ชมฮะเนี่ยตำรวจสพบูเกะตาอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะฮะ
ได้รับแจ้งเหตุพบศพชายสามศพถูกยัดท้ายกระโปรงรถเก๋ง
ที่บริเวณขอบบึงจือแรหมู่หนึ่งตำบลแม่ดง
ก็เลยไปพร้อมกับทหารฝ่ายปกครองกู้ภัยร่วมใจแว้ง
รุดตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยด่วนนะครับ
เมื่อไปถึงเนี่ยพบชาวบ้านจำนวนมากยืนมุงดูจุดที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่กันให้ออกห่างก่อนเข้าตรวจสอบฮะ
พบศพเพศชายไม่สวมเสื้อนุ่งแต่กางเกงสามศพ
สภาพศพเริ่มขึ้นอืด
ทั้งสามศพอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี
มีบาดแผลถูกยิงเสียชีวิตมาประมาณสามวัน
และทั้งสามศพไม่มีเอกสารหลักฐานระบุว่าเป็นใครนะครับ
เพื่อนำไปตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลนะครับ
จากการตรวจเช็คไปตามสพต่างในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้เลยนะคุณนะ
นราธิวาสยาลาปัตตานียังไม่มีการแจ้งบุคคลศูนย์หาย
เจ้าหน้าที่ได้นำศพทั้งสามศพไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลแว้ง
เพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดต่อไป
คุณผู้ชมฮะฆ่าอำพรางยัดกระโปรงท้ายรถเนี่ยนะฮะ สามศพยัดเข้าไปแบบนั้นนะครับ ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้านะครับ

ภายหลังเจ้าหน้าที่ได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐาน
และแจ้งชุดสืบสวนสพบูเกะตา

เพื่อหาเบาะแสถึงผู้เสียชีวิตทั้งสามราย
ล่าสุดก็ทราบชื่อของผู้ตายทั้งสามรายแล้วนะฮะ
หนึ่งก็คือนายมูฮามัติอาริยะเลาะหมัดอายุ สามสิบแปด ปี
เป็นชาวอำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาส
มีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนไม่ทราบชนิด
และขนาดจำนวนหกจุดนะฮะ
คือที่อกขวาหนึ่งแผลใต้ราวนมซ้ายหนึ่งแผล
ข้อศอกขวาหนึ่งแผลกลางหลังหนึ่งแผล
ตาซ้ายหนึ่งแผลและหน้าผากหนึ่งแผล
โอ้โห ค่ะ เห็นไหมยิงเข้าหัวหนึ่งแผลนะ

คือนายนิเฮงประเปะอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนนะฮะจำนวนสี่จุด
อกซ้ายสองแผลอกขวาหนึ่งแผล
และกลางอกอีกหนึ่งแผลนะฮะ
คนนี้ถูกยิงเข้าบริเวณอกนะฮะ
ส่วนนายอัศวีมือลีอายุสิบเก้าปีเท่านั้นนะครับ
เป็นชาวอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาส
พบบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิด

คือใต้ติ่งหูขวาและหน้าอกขวานะครับ
ส่วนทั้งสามศพได้นำฝากโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์
เพื่อรอการชนะสูตรที่โรงพยาบาลสงขลานครินต่อไปนะครับ
คุณพอเราเห็นข่าวแบบนี้นี่ก็โหดแล้วนะ

มันมีความเชื่อมโยงกับอีกหนึ่งศพ

ตำรวจสพแว้งเขาได้รับแจ้งมา
ว่าเจอเป็นศพเป็นผู้ชายเสียชีวิตอีกหนึ่งศพนะคะ

ใช่ค่ะติดอยู่ตรงนี้เป็นบริเวณหินกระชุริมแม่น้ำโกลก
ตรงบ้านไอปาเซที่หมู่เจ็ดตำบลคอเลาะเนี่ยนะคะ
สภาพศพที่เจอเนี่ยนอนคว่ำหน้า
แล้วเสื้อเนี่ยเกี่ยวกับลวดของหินกระชุอยู่ค่ะ
กู้ภัยก็ต้องรีบนำขึ้นมาจากแม่น้ำนะ
แล้วเห็นว่ามีแผลโดนยิงด้วยอาวุธปืนด้วยค่ะ
ตรงหน้าผากทะลุท้ายทอยจนสมองกระจายเลยนะ
น่าจะเสียชีวิตมาสามถึงสี่วัน
ทีนี้พอเจอศพแล้วเนี่ยญาติของคนตายมายืนยันนะคะ
ว่าคนตายคนนี้คือนายมูเซ็งยะโกอายุ สามสิบสอง ปี

นี่หายออกจากบ้านมาสี่วันแล้วค่ะ
ดังนั้นตอนนี้สำหรับศพทั้งสี่ศพเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลสงขลานครินที่หาดใหญ่
จะผ่าพิสูจน์หัวกระสุนรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็ต้องดูซิว่าสามศพที่เจอกับอีกหนึ่งศพ
มีความเชื่อมโยงกันมากน้อยขนาดไหน
แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องไปตรวจสอบรถเก่งด้วยนะคันสีฟ้าน่ะที่เอามาอำพรางศพอะค่ะแล้วเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเป็นการ
ขายแบบโอนลอยเจ้าของเดิมเขาอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะ ครับคุณผู้ชมฮะคดีนี้เป็นคดีใหญ่นะฮะ

แหล่งข่าวในพื้นที่เปิดเผยว่าผู้เสียชีวิตเกือบทั้งหมดเนี่ย
มีประวัติผัวพันกับเรื่องยาเสพติด
ยกเว้นนายอัศลีมือลีที่ไม่พบประวัตินะครับ
แต่ได้ตั้งปมประเด็นการเสียชีวิตในครั้งนี้แบบกว้าง

น่าจะมีมากเกือบสิบคนนะคุณนะ
เนื่องจากเมื่อสังหารผู้เสียชีวิตแล้ว
ก็แยกย้ายกันอำพรางศพนะครับ
ทีนี้ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาส
เปิดเผยในเบื้องต้นว่ายังไม่สรุป
สาเหตุที่เกิดขึ้นได้ชัดเจนมากนัก
ต้องรอการสืบสวนสอบสวนทั้งประวัติบุคคล
และสอบสวนคนใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตทั้งสี่ราย
แต่ตำรวจให้น้ำหนักในเรื่องของยาเสพติด

รวมถึงประเด็นเรื่องของอะไรนะคุณ
ความรุนแรงในพื้นที่ด้วยนะฮะ ค่ะ